มากันที่ครอบครัวฉัดบริรักษ์กันเลยนะคะ

เขียนแบบร่ายยาวกันเลยทีเดียวนะคะ

แล้วน้องวันใหม่น้องคนสุดท้องของบ้านฉัดบริรักษ์เนี่ย

ทำไมน้องไปถึงโน่นคือไม่เดินเองเหรอ
หรือว่าแบบน้องก็วัยที่แบบเดินวิ่งเองได้แล้ว
ทำไมจะต้องแบบเลี้ยงลูกแบบสปอยกันขนาดนี้

เมื่อถูกชาวเน็ตบางคนแซะถามถึงภาพที่เจ้าตัวให้น้องสาวตัวน้อยน้องวันใหม่
นั่งรถเข็นเมื่อทริปที่ยกกันไปเที่ยวกันทั้งครอบครัวที่ญี่ปุ่นนะคะ
เจ้าตัวขอชี้แจงประเด็นนี้อีกครั้งผ่านสื่อ
โดยย้ำเลยนะว่าไม่ได้มีเจตนาโต้กลับชาวเน็ตบางรายที่ข้องใจเรื่องนี้
เพียงแต่ว่าอยากจะชี้แจงแล้วก็อธิบายถึงเหตุผลเท่านั้นค่ะ
มีคนมาคอมเมนต์แหละแต่ว่ามันก็มันก็มีมาเรื่อยผมชี้แจงไว้ว่า
การที่เราไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นอย่างนี้ เราต้องเดินทางเยอะ เราไม่มีรถ
เป็นของตัวเองมีอยู่ทริปหนึ่งที่แบบไม่
ได้เอารถเข็นไปไปญี่ปุ่นนี่แหละแล้วพอถึงเวลาสักแบบหกโมงเจ็ดหนึ่งทุ่มอะไรอย่างเงี้ยน้องง่วงภาระตกอยู่ที่พวกเราไม่ได้บอกว่ามันเป็นภาระนะแต่ว่ามันเหมือนกับ
น้องก็เหนื่อยแต่เราต้องไปอุ้มน้องที่แบบตัวหนักประมาณแบบยี่สิบกว่าโลอย่างนี้ ส่วนสาวฝรั่งที่
น้องชายคนกลางแห่งบ้านชายบริรักษ์เขาออกมาเคลียร์สถานะให้ฟังกันชัดใช่แฟนหรือเปล่าไปฟังค่ะ
คือเขาเป็นอาจารย์ของน้องวันใหม่ครับผม
ก็คือเขาค่อนข้างจะสนิทกันแหละ
กับน้องกับแม่กับอาจารย์เนี่ยเขาสนิทกัน
แล้วเหมือนกับแม่อยากให้น้องฝึกภาษาอังกฤษด้วย
ก็เลยชวนไปด้วยแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลย
เห็นในคอมเมนต์บ้างครับแต่ว่าก็ด้วยความที่เรารู้ว่ามันคืออะไร

เกิดอยากรู้ก็ถามบอยปกรณ์แล้วกันเพราะไม่มีอะไรครับผม
ยืนยันชัดเจนว่าไม่มีอะไรแต่ถ้าจะให้ชัวร์ก็ไปถามพี่บอยปกรณ์เอง
คือที่ชวนมาเนี่ยอยากจะให้น้องวันใหม่ได้ฝึกผสมภาษาด้วยอะไรแบบนี้
แต่จริงดิฉันติดตามในการท่องเที่ยวทริปนี้ของบ้านนี้นะ

เห็นวันใหม่วิ่งโอ้โหวิ่งทั่วเมืองเลย

อาจจะมีโมเมนต์จริงเวลาไปเที่ยวต่างประเทศคุณเถียงสิว่าเดินไม่เยอะ
จริงมันต้องเดินเยอะเพราะว่าเวลาใช้รถสาธารณะเนี่ยก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นนะ
แต่ว่าน้องวันใหม่เองก็ยังเป็นเด็กอยู่มันก็อาจจะมีแบบช่วงเวลาที่งอแงก็ใช้รถกันไปบ้าง
จะเป็นช่วงจังหวะเหนื่อยแล้วแหละอะไรอย่างนี้นะคะ